นี่สำหรับตลกมากความสามารถอาเป็ดเชิญยิ้มปีนี้กำลังจะก้า

เก้า เก้าชัด เออ
เลขเจ็ด อยากอยากให้เพื่อนค้างอะค้าง

คอลลาเจนต้องเข้าแล้วเหรอเธอ

คุณผู้ชมค่ะอาเป็ดบอกว่าแข็งแรงได้ทุกวี่ทุกวันนี้
เป็นเพราะว่าดูแลตัวเองมาอย่างดีแล้วก็ต่อเนื่องเห็นไหม

เข้าโพลอยู่นะเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยปกติอย่างที่ภาพขึ้นมา

คนแบบเราวัยรุ่นแบบเรานะ
คอร์สดัดกระดูกไปเลยจ้า
รู้เลยว่าดัดกระดูกเพราะว่าด้านหลังมีน้องดาดาอยู่

เขาบอกว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูแล้วหายเปื่อย
หายปวดหายเมื่อยไปกับอาเป็ดเลยนะฮะ
ส่วนเรื่องอารมณ์ดีอุ้ยอาเป็ดเจอกันเมื่อไหร่ก็อารมณ์ดีตลอด
แล้วไปเจอมานี่หยอดมุกใส่พี่ดุดดิวนักข่าวของเราด้วย
เดี๋ยวไปฟังตลกรุ่นใหญ่เขากระจายมุกกันมาหน่อยจ้า

ตอนนี้ดัดทั้งตัว เหลืออย่างเดียวคือดัดสันดาน
คืออายุมันเยอะวันอายุมันเยอะมันก็ใช้งานมาเยอะ
มันเครื่องยนต์ที่มันจะสึกหลอไปตอนไหน
แล้วก็ไม่รู้กระดกกระเดี้ยวมันก็เริ่มมา
ก็เลยเออไปด้วยจากกระดูกบ้างอะไรบ้าง

ขึ้นกระดายเหมือนสมัยหนุ่มๆก็ไม่ได้แล้วจะลงกระดายเหมือนสมัยหนุ่มๆก็ไม่ได้แล้ว
เดินเดี๋ยวนี้ต้องจับประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
เวลาลงก็จับราวแล้วเดิน
ใจไอ้ดาดาคุณ คืออย่างนี้คุณผู้ชมสำหรับแฟนๆที่แบบ แฟนที่ดูเรามีหลากหลายรุ่นเนาะน้องดาดาข้างหลังเนี่ยคือเป็นน้องแบบซี่โครงกระดูก ไอ้หุ่นกระดูก

ผี ยุคนึงจะเรียกว่านะ

น้าผีอะหรือด้าด้าอย่างนี้ ก็เป็นอันเข้า
สุขภาพของอาเป็ดด้วยเห็นสดใสแบบนี้แสดงว่าสุขภาพร่างกายแกฟิตปังมากเลยนะ